คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะปฏิบัติการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่
พอมีคำว่าไล่ล่าตำรวจไล่แหละแต่ว่าคนที่โดนไล่ก็ต้องหนี
แล้วก็หนีแบบสุดชีวิตอันนี้ไม่ใช่พ่อค้ายา
แต่เป็นแก๊งลักรถค่ะแหมคือพอหนีนะ
ปรากฏว่าไปเสียหลักถลายชนเสาไฟ ไม่พอแล้วไปชนคนจนคนตาย ค่ะ
ข้ามเลนไปชนรถอีกคันหนึ่งอีกแล้วสุดท้ายยังพยายามหนี
ดูสิขนาดสภาพรถอัดอยู่ตรงหน้าเสาแบบนี้นะไปต่อไม่ได้แล้วอะ
เสาล้มมาทับแบบนี้รถมันไปต่อไม่ได้แต่ไอ้คนที่อยู่ในรถทิ้งรถค่ะ
แล้วหนีเลยจุดตรงนี้คือถนนสายเอเชียทางคู่ขนานนะคะ
เลยสะพานต่างระดับอยุธยาจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
นี่คุณผู้ชมรถคันนี้เนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะ
กระบะขาวคันนี้ไปพุ่งชนกับเสาไฟหน้ารถพังยับเลย
ด้านหลังนี่ก็กระจกตรงกระจกแตกแบบนี้นะคะ มีผู้เสียชีวิต อยู่ตรงพงหญ้าค่ะ
นางสาวอิสราพรสำอางอายุยี่สิบสี่ปี คือเธอเนี่ยยืนอยู่ริมถนน
แล้วโดนรถเมื่อกี้พุ่งชน ไม่ใช่แค่นั้นนะ รถกระบะขาว อ๋อ
นอกจากชนคนตายแล้วนี่มาชนรถเก๋งคันนี้สีบรอนเทา
ท้ายฝั่งขวา พังเสียหายแบบนี้ค่ะ ค่ะ
คนขับรถเก๋งคันนี้ชื่อว่าคุณสุพนัทประนามะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกแบบนี้ ผมเลิกงานพอดีผมก็ขับรถออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมโรจนะ
แล้วก็เบี่ยงซ้ายจะมุ่งหน้าถนนสายเอเชียใครที่ไปเส้นนั้นน่าจะนึกออกนะคะ
จังหวะนั้นกระบะขาวคันนี้นะมาจากทางสายเอเชียช่องคู่ขนาน
พุ่งชนเสาไฟก่อนหลังจากนั้นชนคนแล้วก็ข้ามมามาชนรถผม
ทีนี้คุณผู้ชมกระบะคันนี้กระบะขาวคันต้นเรื่องเนี่ยนะ
เขาถูกแก๊งลักขโมยรถเนี่ยเอามาจากลพบุรีตั้งแต่วันที่ห้าแล้วแล้วพอตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวนะ
จับได้สามคน ส่วนนายทิพเนตรทองทรัพย์ใหญ่หรือว่าแสบอายุ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยแสบสมชื่อหนึ่งในแก๊งนี้รู้ว่าเพื่อนโดนรวบใช่ไหม
ก็เลยขับรถหนีมาซ่อนตัวในพื้นที่ของอายุทยา
ตำรวจตามมาเจอแสบก็เลยซิ่งรถหนีแล้วไปเกิดอุบัติเหตุจนมีคนตาย
ทีนี้พอมีคนตายแสบก็ทิ้งรถแล้วแสบก็หนีต่อไปอีก
แสบสมชื่อตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวแสบมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ